เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อยากจะให้คุณผู้ชมได้ยิ้มได้พาไปเที่ยวหน่อยนะฮะ
อย่างที่ทราบดีว่าผมมาทำหน้าที่แทนคุณสืบสกุลอยู่
แต่คุณสุตกุลไปเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชม
ปางอุ๋งแม่ห้องศร
กี่องศานะ เก้าองศา เก้าองศา
สวิสเตอร์แลนด์เมืองไทยครับคุณผู้ชม จริงค่ะคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวดูนะให้ดูภาพบรรยากาศมันดีมากเลย
ตอนเช้านะเห็นเป็นแบบเป็นหมอกเป็นไอน้ำมา
นี่พาไปไล่เรียงไปดูเลยดีไหมคะ

เออถูกต้องค่ะคุณผู้ชม
คือปางอุ๋งเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านรวมไทยอยู่ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนประมาณสักสี่สิบสี่กิโลเมตร
แสงแดดอ่อนอ่อนหมอกจางจางแล้วเนี่ย
อยู่ตรงบริเวณอ่างเก็บน้ำปางตอง
หรือว่าลอยเหนือหมอกอยู่เนี่ยลอยเหนือทะเลสาบตรงกลาง
แล้วล้อมรอบไปด้วยทิวเขามีป่าสนสองใบสนสามใบนะ

คือเป็นสวิสเตอร์แลนด์เมืองไทยอย่างที่บอกนี่แหละ
แล้วกิจกรรมที่ทำเนี่ยนี่ต้องไปแบบนี้เลย
ร่องแพร่แพร่เขาต่อมาเหมือนกับเป็นเรือเนาะ
ซึ่งบรรยากาศที่นี่เนี่ยคุณสืบสกุลบอกว่า
เป็นของชาวบ้านนะแพร่ที่ต่อมาตรงนี้
ราคาเนี่ยมันร้อยห้าสิบบาท

ก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยไป ดีจังเลยอะ
ใช่ไปล่องแพร่
คุณสืบสกุลก็ดื่มดำกับบรรยากาศ

นี่นี่นี่ได้เห็นเจ้าตัวหน่อยนึง
ใช่ค่ะซีรีส์เกาหลีหน่อยนะคะ
แล้วนักท่องเที่ยวก็จะไปกางเต็นต์กันตามบริเวณลานป่าสน
ปางอุ๋งเนี่ยถือว่าเป็นโครงการพระราชดำริ
ของในหลวงราชการที่เก้าพัฒนาขึ้นตรงนี้

ได้เลิกปลูกพืชเสพติดแล้วก็บุกรุกพื้นที่ป่า
คำว่าปางเนี่ยก็คือที่พักของคนที่ทำงานในป่านะคะ ครับ
อุ๋งเนี่ยคือที่รุ่มต่ำในภาษาเหนือ
ทีนี้รวมกันแล้วก็เลยแปลว่าที่พักริมอ่างเก็บน้ำ

ใช่ดิฉันก็ถามคุณสุดสกุลถ่ายคลิปมาแบบนี้
นี่คือเมื่อคืนคุณนอนเต็นต์เหรอนอนตรงนี้เหรอ
เขาบอกว่าเปล่าผมไปที่หมู่บ้านรักไทย
เดี๋ยวให้ดูค่ะหมู่บ้านรักไทยก็สวยมากคุณผู้ชม
เป็นหมู่บ้านเล็กสไตล์จีนยูนาน
ขับรถไปจะมีซุ้มต้อนรับแบบนี้
ถูกต้องค่ะแล้วตรงหมู่บ้านรักไทยเขาก็มีทะเลสาบนะ
นี่แค่ทางเข้าก็สวยแล้วอะนี่นี่เห็นไหมคะ
สร้างขึ้นจากแรงบันดาลใจของเจ้าของรีสอร์ท
เขาจะเปลี่ยนพวกไร่ชาเก่า
ให้เป็นบ้านพักบ้านพักกลางไร่ชา

นี่คือถ่ายคลิปมาให้ดูเมื่อวานช่วงเย็น
ตอนเช้าก็สวยไปอีกแบบเหมือนกัน
กว่าจะจองได้นี่คือแบบโอ๊ยต้องถามเขาอยู่บ่อย
นี่ดูสิ โอ้โห แม่อิจฉาจริงเอาดูดิดูไอหมอกสิครับ
ใช่ค่ะไม่อยากจะพูดอะไรแล้วอะน่าอยากจะมองจอได้ดูสัมผัสบรรยากาศแบบนี้
นี่ก็ไปลงเรือได้นะลงเรือนี้คือสามร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณผู้ชม
คือเขาก็แนะนำมาว่าใครอยากที่จะไปเห็นไอหมอกไอน้ำลอยเหนือทะเลสาบกลางหมู่บ้านเนี่ย
ต้องมาประมาณสักหกโมงครึ่งไม่เกินเจ็ดโมงครึ่งอะ แล้วอุณหภูมิเช้าเช้าเก้าองศา
อากาศดีดีควรกับการจิบชาคุณเออไปทานอาหารเช้า
ที่นี่เขาก็จะมีมีชาวบ้านเขาจะเปิดเป็นร้านให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
แหม แหม ช่างดีเหลือเกินใช่นะฮะแต่ย้ำแบบนี้นะฮะ
เราถามพี่บุ๊คแล้วว่าพี่บุ๊คแล้วเป็นยังไงบ้างคือเขาก็มีมาตรการเรื่องของการป้องกันโควิดเต็มที่นะ
แต่จุดไหนที่แบบว่านั่งคนเดียวหรือว่าไม่ได้อยู่ไกลไม่ได้ใกล้ผู้ใกล้คน

แต่เอาจริงคุณสืบสกุลก็ชอบใส่หน้ากากอนามัย

จะมีบ้างช่วงที่แบบว่าจะถ่ายรูปสวยนะ
ใครจะไปก็ลองไปดูแล้วกันนะฮะ